ช่วงที่มันเป็นโค้งสุดท้ายของนักเสี่ยงโชค
เหลือเวลาอีกกี่ชั่วโมงเองคุณสืบสกุล

บ่ายสองรับชมการถ่ายทอดสดจากทางไทยรัฐทีวี
เดี๋ยวผมไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ใช่ค่ะทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวข่าวแปลกหน่อย

พระบุญมีสันตวาโจแล้วก็นายผันภูมิผลเนี่ยนะคะ
ที่ดูแลพุทธมณฑลเฉลิมพระเกียรติพิศนุโลก

มีการนำหยดน้ำตาเทียนในโอ่งน้ำมนต์
ตอนที่ประกอบพิธีเทศคาถาเทศมหาชาติ
แล้วมีลักษณะเหมือนพระมาลาเบี่ยง
ก็คือหมวกสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
มาให้ผู้สื่อข่าวได้ดูกันจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะอันนี้คือที่พิษนุโลกนะคะคุณผู้ชม

ซึ่งพิธีนี้เนี่ยจัดขึ้นสองวัน
จัด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา

ใช้ทูบหนึ่งพันดอกแล้วก็ใช้ดอกไม้หนึ่งพันดอกนะคะ

เพราะว่าเป็นพิธีเทศคาถาพันธ์นะนะ

ก็ต้องใช้ทุกอย่างเป็นตัวเลข หนึ่งพัน ทั้งสิ้นนะครับ
ก็มีการจุดเทียนส่องธรรมเพิ่มอีกหนึ่งเล่ม
จุดเทียนบริวารอีก ยี่สิบเอ็ด เล่มนะคะ
ก็เจอเป็นหยดน้ำตาเทียนที่เป็นรูปร่างมหัศจรรย์นะคะ
อันนี้คือที่พิษณุโลก ต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูที่พะเยาค่ะ ครับ
บ้านก็ไปไหว้ขอพรไปแก้บนพระเจ้าทันใจหลังจากที่มีการบนบานแล้วก็สมหวังดั่งใจ

ขอโชคลาภกับพ่อปู่พญานาคาราช
แล้วก็ขอขอโชคขอลาบรวมถึงมีการ จับในพานเสี่ยงโชค
อันนี้คือก็เป็นตามความเชื่อของชาวบ้านนั่นเองนะคะ

ที่นี้คนเยอะครับวัดสว่างอารมณ์ที่ตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
ซึ่งนายสุทัศน์จำเนียนบุญอายุหกสิบสองปี
เป็นชาวนนทบุรีอาชีพทำสวน
ก็เดินทางมาที่นครปฐมเพื่อจะนำนี่ครับ
โอ้โหไข่ไก่เป็นไข่ไก่สด สามหมื่น ฟอง
เยอะมากนะฮะนอกจากนี้ยังมีข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัม
อีกพันถุงกล้วยน้ำว้าอีกห้าร้อยหวี
บรรทุกรถหกล้อมาเลยเดินทางมาจากนนทบุรี
เพื่อที่จะมานครปฐมมาทำอะไรหรือนั่น

แก้บนหลวงพ่อพระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์

หลังเสร็จสิ้นพิธีแก้บนแล้วพระอาจารย์แป๊ะ
ท่านได้มอบพระพุทธรูปหน้าตักเก้านิ้ว
แล้วก็วัตถุมงคลเหรียญเต่ารุ่นรวยสุด

ให้นำกลับไปบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ
ก่อนกลับนนทบุรีเนี่ยคุณสุทัศน์ได้นำธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาท
แลกเป็นธนบัตรฉบับละยี่สิบบาทจากหน้าตักพระเงินพระทอง

ใครไปไหว้ก็ต้องเอาธนบัตรใหม่ไปแลกกับธนบัตรเก่านะฮะ
มาเพื่อเก็บธนบัตรเก่าไว้ใส่กระเป๋าเป็นเงินขวัญถุงนะครับ
แล้วก็คุณสุทัศน์ได้โชว์ธนบัตรที่แลกออกมาให้ดูให้ทีมข่าวถ่าย
และให้ชาวบ้านมามุงดูขอจดเลขธนบัตรกันใหญ่เลยนะครับ
ส่วนของที่เอามาแก้บนก็แจกจ่ายให้กับประชาชนนะฮะ

ถ้าเกิดเป็นช่วงใกล้วันออกสลากไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ที่เกาะคำชโนธวังนาคินค่ะคุณผู้ชมที่อุดรธานีนั่นเอง
นักท่องเที่ยวก็เดินทางไปรับบัตรคิว
จะไหว้ขอพรจากพ่อปู่แม่ย่าภายในเกาะ
แล้วก็ไปขอโชคขอลาบที่ต้นมะเดือยักษ์
ซึ่งที่ลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธ
เขาตั้งโต๊ะบวงสวงเอาไว้
แล้วก็เป็นการตั้งโต๊ะบวงสวงขอโชคขอลาบ
พ่อปู่และแม่ย่าของชาวอำเภอสร้างคอม
ก่อนหน้านี้เนี่ยคือชาวบ้านเขาก็มีการไป

แล้วก็จะไปสังเกตยอดเงินปากนาคไงคะ
ยอดเงินปากนาคยอดบริจาคเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาทนั่นเองนะคะ ครับ